สวัสดีครับเอาละมาถึงเรื่องของสี่ชายหนึ่งหญิงแล้วครับ

มีคนอยากรู้เยอะเลยครับมาถึงขนาดนี้แต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆไปครับ
เราจะค่อยรายงานทีละเรื่อง
ผู้มาใช้สิทธิ์มากน้อยแค่ไหน

ผ่านหรือไม่ผ่าน รัฐมนุนหรือคำถามพ่วง
แต่ว่าในรอบในรอบหลายเดือนกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการทำประชามติ

เอาเริ่มเรื่องเงินเลยเหรอคะเอาเริ่มเรื่องเงินเลยนะ
ไม่มีคนมีมีคนถามว่าคุ้มไหมเพราะถ้าสร้างโรงเรียน
หลังละสิบห้าล้านนี่ได้ได้ได้สามสิบหลังนะ

เป็นการลงประชามติท่ามกลางคนไม่รู้เรื่องแต่รู้ข่าว
รู้ว่าไปลงประชามติ แต่ว่าถ้าจะให้รับหรือไม่รับเนี่ย ค่ะ
แจกรัฐมนูลไปก็ไม่อ่าน
ฉะนั้นลงด้วยความรู้สึก ลงด้วยความชอบ ลงด้วยจุดยืนทางการเมือง
ฉะนั้นปรากฏการณ์ที่ว่านี้ ผมคิดว่าในชีวิตเราเนี่ยนะ
ได้ลงประชามติสองครั้งเท่านั้นนะปีห้าศูนย์ กับตอนนี้
ฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องใหญ่ วันนี้ขอพูดคุยกันหน่อยว่า ค่ะ
อาจารย์แต่ละท่านมองปรากฏการณ์การทำประชามติคราวนี้ยังไง
ในแง่ของเศรษฐศาสตร์ในแง่สังคมในแง่การเมือง
เอาอาจารย์สมชัยก่อน คำถามกว้างๆเลย
มองการทำประชามติคราวนี้ยังไง
ผมมองในเชิงเศรษฐศาสตร์และการเมืองนะครับ
คราวนี้ผมคิดว่าสำคัญมากในประวัติศาสตร์เลย
เพราะว่าการทำประชามติอันนี้นะฮะ
มันจะเป็นการชี้ชะตากรรมของทิศทางเศรษฐกิจการเมืองในอนาคต
ด้านหนึ่งก็คือว่ามันเป็นสองอุดมการณ์ที่แตกกัน
กลุ่มหนึ่งนะครับทั้งสองอุดมการเนี่ย

ด้านหนึ่งก็คือเรื่องของความชอบธรรมที่มาจากการเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นถ้าหากเลือกตั้งไม่ครบก็ไม่น่าจะมีอำนาจ

กับอีกความชอบทำอันหนึ่งเขามองกระบวนการประชาธิปไตยในลักษณะเป็น

เพราะฉะนั้นกระบวนการอันนี้คือความชอบทำจากการบริหาร
เพราะเขากลัวเหลือเกินว่าการเลือกตั้งเหล่านี้

อาจจะนำไปสู่ปัญหาเผด็จการเสียงข้างมาก

ฝ่ายหนึ่งต้องการประชาธิปไตยมากหน่อย

แต่เน้นความมั่นคงเสถียรภาพมากหน่อย

อันที่สองที่แตกต่างกันอันที่สองนี่ผมว่าสำคัญมาก

เป็นการต่อสู้ระหว่างทางเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจแล้ว

แต่อีกกลุ่มนึงเขาบอกว่าให้ทิศทางของประเทศ

เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการวางทิศทางเชิงกลยุทธ์

เพราะฉะนั้นเป็นการต่อสู้ระหว่างสองกลุ่มนะฮะ

L กับอีกกลุ่มหนึ่งบอกทิศทางมันต้องอยู่สอง

เป็นการต่อสู้นะฮะระหว่าง

พี่แกก็ออกมานะฮะในลักษณะที่บอกไม่ยอมรับ
แต่ผมเชื่อว่าประชาชนจำนวนไม่มากไม่น้อยเลยนะครับ

ที่ตะกี้เราบอกให้จังหวัดนั้นจังหวัดนี้

กับอีกอันหนึ่งน่าสนใจพรรคการเมืองบางพรรคนะฮะ

เปรียบเหมือนการให้แสดงความไว้วางใจ
ในระดับหนึ่งของประชาชนที่มีต่อรัฐบาล ค่ะ
ตอบได้ว่าคนที่มาบางทีไม่รู้เรื่องฮะ

ไม่ชอบกันหนึ่งเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่อง ไปถึงคส.

หน้าตาเหมือนกันค่ะ

โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของพักใหญ่นะคะจริง
น่าจะเป็นคนที่ชอบเหมือนกันระหว่าง
สิ่งที่คุณสุเทพพูดกับสิ่งที่คุณอภิษฎพูด
แต่เพราะเอิญคราวนี้พูดไม่ตรงกัน

อาจารย์สุภาพเราจะเราจะไปรัฐศาสตร์ก่อนหรือ
เราจะไปสังคมก่อนอะงั้นสังคมก่อน แล้วแต่

เวลาร่างขึ้นมาต้องแก้โกง

ในทางสังคมอาจารย์ผลที่ออกมา
มันสามารถบอกได้ไหมว่าเราจะปรองดอง

คือในเชิงสังคมศาสตร์เนี่ย

หนึ่งล้านเล่มอะนะฮะ อืมอ่านอ่านไหมอ่าน ได้อาจารย์เป็นคนโชคดีนะ ครูบาอาจารย์อ่านไหม อ่านอ่านฮะอาจารย์ฮะอ่านอ่านอ่านบ้างสรุปบ้างอะไรบ้างนะฮะมันก็คล้ายๆ แล้วก็มี
สามปีด้วยนะฮะแต่ยังไงก็ตามเนี่ย อ่า

ก็ฟังจากอย่างที่อาจารย์สมชัยว่าเนี่ย
ฟังจากคนที่ตัวเองนั้น

ไปรับไปเลย อ้าวท่านคือท่านอภิสิทธิ์ อ่า

ทีนี้ประเด็นที่ผมคิดว่าทางสังคม

เริ่มมีการขยี้ใจคนในแง่ของการสิทธิเรามีแล้วนี่ มันมันตั้งแต่กุมภาห้าเจ็ดเนี่ยไม่ได้เลือกตั้งมาเลยนะฮะ แล้วอยู่ในนี่จะยอมรับอืม อืม
ไประดับหนึ่งแล้วนะเอ้ยอยู่อย่างนี้ก็ได้นะไม่เห็นมีปัญหาอะไรเนี่ย
รัฐบาลก็มีเขาก็ดูแลนี่ท่านประยุทธ์ก็เบอร์หนึ่งแล้วก็ว่าไป
แต่พอถึงจุดนี้ผมว่าจุดที่สังคมในเชิงสังคมวิทยาจะมองเห็นก็คือว่า
เฮ้ยเรามีสิทธิ์นะ เราไปเถอะไปลงไปลงเรามีนี่คือสิทธิสิทธิของเรานะ
แล้วโดยเฉพาะสิทธิอย่างนี้ผมคิดว่าวันนี้ลงไม่เยอะไม่เลื่อน
แต่เยาวชนเนี่ยที่ผมมีความหวังได้นะเยาวชนยุคใหม่นี่แหละครับ
สนใจมากขึ้น เด็กเยาวชนเนี่ยฮะเห็นไหมมีอะไรบทบาทพอสมควร อืม
งั้นคนชั้นกลางนี่ก็ทำหากินไปอะแล้ววันนี้ผมเชื่อมั่นว่ากระแสก็ยังไม่ไม่ได้แรงนักนะฮะไม่ได้แรงนัก
ความสำคัญอย่างที่อาจารย์สมชัยพูดได้ถูกต้องเลยแต่กระแสทางสังคม
หนึ่งต้องมีปีกองเชิดสองนักการเมืองต้องเข้ามาช่วย
สาม อะไรต่างๆในปี ห้าสิบ มีอย่างนี้นะครับ มีการดีเบตนักการเมืองมาพูดคุย
ไม่ได้มีอะมีแต่อาจารย์สมชายอยู่คนเดียวเดี๋ยวลำแตกตกแตกบ้างอะไร บ้างเงี้ย มัน มันไปอย่างนั้นนะค ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า

เอาไปถามประชาชนคนก็งงแจกไปคนก็ไม่อ่าน ครับ
มีคนบอกว่าไม่ควรที่จะเปิดให้ทำประชามติโดยซ้ำไป แต่ว่าใน ครับ
ผมคิดว่าประชามติอย่างเดียวไม่พอด้วยซ้ำไป
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยอยากจะให้มีส่วนผสม สาม ส่วนที่ลงตัว เช่น
ก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชนตั้งแต่กระบวนการที่มาของผู้ร่าง
ในกระบวนการล่างแล้วก็สุดท้ายก็คือประชามติ
ก็คือเรื่องของการมีส่วนร่วมของรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้ง
แม้วันนี้เราจะไม่มีรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ
มีเฉพาะสนชกับสปทเนี่ย
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในกระบวนการของการออกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ

ไม่ว่าจะเป็นการร่างลำนูนเมื่อปี สี่สิบ

เขาจะร่างเฉพาะพรบประกอบรัฐมนุนที่ว่าด้วยการเลือกตั้งเท่านั้น

ปี สี่สิบ ให้กับรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งเป็นผู้ดำเนินการเลย
ส่วนปี ห้าสิบ นั้นให้บรรดาองค์กรอิสระนั้นเสนอมา
ว่าไอ้ที่ทำมาเนี่ยนะฮะสี่ห้าปีเจ็ดแปดเก้าปีเนี่ย

เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือส่วนผสมจากรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้ง
แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือความเชี่ยวชาญ
ของบรรดาผู้เชี่ยวชาญนักเทคนิคต่าง
ซึ่งก็คือกรรมการร่างรัฐมนูลในแต่ละสมัยนั่นเอง

ต้องมีส่วนผสมที่ลงตัวสามส่วนนี้
วันนี้ผมว่าประชามติยังน้อยไปซะด้วย
กระบวนการตั้งต้นมันควรจะต้องมากกว่านี้

หลายคนก็บอกว่ามาช้าก็ยังดีกว่าไม่มา
มีประชามติมีในช่วงสัปดาห์สุดท้าย

ในภาพของผมเนี่ยผมมองว่ารัฐมนูลเนี่ย

นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนแต่ละยุคก็อยากจะเอานู่นเอานี่ใส่เข้าไป
ซึ่งมันมีทั้งมิติการเมืองเศรษฐกิจแล้วก็สังคม

เมื่อกี้เนี่ยคุณมิ้นเขาเขาสัญญาไว้ว่า

ข้อมูลของคนที่เล่น
ไลน์เล่นโน่นเล่นนี่ออนไลน์ทั้งหลายเนี่ย

แต่เมื่อเขาห้ามทำเนี่ยเราก็ไปดูว่าเอ๊ะ
ในโลกของโซเชียลออนไลน์เนี่ย
เขามีอารมณ์เขามีความรู้สึกยังไง

มันอาจจะไม่ตรงเพราะคนที่อยู่ต่างจังหวัด
ที่เขาไม่เล่นโซเชียลออนไลน์วัดไม่ได้

แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าพอปิดหีบแล้วเนี่ย
เขาวัดจากโซเชียลออนไลน์ผลออกมาเป็นยังไง

อยากจะรู้แต่ต้องให้พักกันก่อนครู่เดียว

เราจะกลับมาดูข้อมูลตัวเลขเหล่านี้นะคะ
ที่เชื่อว่าหลายคนรอรอลุ้นอยู่ว่า
คนที่เขาเล่นโซเชียลเราถามคำถามไป

คนไปใช้สิทธิ์ค่อนข้างน้อยอาจจะไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ